เราย้อนไปดูบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายอีกสักหน่อยนะคะ
เรื่องของการตัดสัญญาณทั้งโทรศัพท์แล้วก็อินเทอร์เน็ต
สาเหตุก็เป็นเพราะว่ามีลูกศิษย์ วัดบางคนเนี่ยครับ
สัญญาณเหล่านี้ในการไปปลุกระดมให้คนออกมาต่อต้านคำสั่งของคสช.ก็เลยจำเป็นต้องตัดนะคะ
เราไปติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้ค่ะกับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากวัดพระธรรมกายค่ะ
เพื่อออกมาต่อต้านคำสั่งของคอสชแต่อย่างใด
ขณะที่มาตรการตัดสัญญาณมือถือในวันนี้
ยังส่งผลกระทบถึงประชาชนที่อยู่บริเวณโดยรอบวัด
ขณะที่บรรยากาศทั่วไปของวัดในวันนี้นั้น
ยังคงมีกำลังตำรวจตรึงไว้อย่างแน่นหนาครับ
บรรยากาศที่ประตูเจ็ดวัดพระธรรมกายจนถึงขณะนี้
ตำรวจยังคงตรึงกำลังไว้อย่างแน่นหนา
พร้อมรถตู้เพื่อขนส่งกำลังพลมาจอดไว้บริเวณด้านหน้าวัดตลอดทั้งวันนะครับ
เพื่อรอสัญญาณในการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
ทำให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดทำได้เพียงรักษาการในที่ตั้งเท่านั้น

มีพระพิสุสามเณรเกือบยี่สิบรูปที่กลับจากการสอบบาลีมาติดต่อขอกลับเข้าไปยังภายในวัด
ซึ่งมีพระลูกวัดอีกสองรูปมารอรับบริเวณด้านหน้าประตู
คุณผู้ชมครับหากนับตั้งแต่วันที่สิบหกเป็นต้นมาจนถึงขณะนี้
นับเป็นวันที่เก้าแล้วสำหรับปฏิบัติการเข้าตรวจค้นวัดเพื่อจับกลุ่มพระธรรมชโย
แต่ดูเหมือนว่าปฏิบัติการในครั้งนี้จะยืดเยื้อออกไปอย่างไม่มีกำหนด
เพราะจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถเข้าไปตรวจค้นในพื้นที่เป้าหมายได้
ทำได้มากที่สุดก็เพียงตรึงกำลังไว้โดยรอบ
ป้องกันมือที่สามเข้าไปสร้างสถานการณ์
และป้องกันลูกศิษย์วัดเติมเข้าไปยังภายใน
ซึ่งสอดคล้องกับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา

ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เดินทางมาที่บริเวณทางเข้าประตูเจ็ดเพื่อขอเข้าไปยังภายใน
โดยอ้างว่าต้องการเข้าไปทำบุญและสวดมนต์ธรรมจักรกับปวัฒนสูตร
แต่ถูกตำรวจที่รักษาการบริเวณด้านหน้าประตูขวางไว้
และไม่อนุญาตให้เข้าไปยังภายใน
ทำให้อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านนี้
ต้องเดินทางกลับไปด้วยความผิดหวังครับ
และอีกหนึ่งสัญญาณของปฏิบัติการในการเข้าจับกลุ่มพระธรรมชโย
ได้ยกระดับขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะครับ
คือตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงขณะนี้
บริเวณด้านหน้าประตูเจ็ดที่ผมยืนอยู่
สัญญาณโทรศัพท์มือถือและอินเตอร์เน็ตไม่สามารถใช้งานได้
ซึ่งจากการสอบถามเพื่อนนักข่าวที่ใช้เครือข่ายอื่น
ก็ยืนยันไปในทางเดียวกันนะครับว่าไม่สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน
ได้ประสานกับกศธชให้ตัดสัญญาณโทรศัพท์และอินเตอร์เน็ต
ทั้งบริเวณภายนอกและภายในวัดพระธรรมกาย
เนื่องจากพบว่ากลุ่มลูกศิษย์วัดใช้สื่อโซเชียลมีเดียนี้
ในการปลุกปั่นให้เกิดความเข้าใจผิด
รวมถึงทำให้เกิดผลกระทบกับการทำงานของเจ้าหน้าที่
ส่วนจะมีการตัดสัญญาณเป็นระยะเวลานานเท่าใดนั้น
ก็ยังไม่สามารถระบุได้นะครับ
ส่วนทางฝั่งวัดธรรมกายเองได้ออกแถลงการ
ตอบโต้ถึงมาตรการในครั้งนี้นะครับ
พร้อมปฏิเสธว่าวัดนั้นไม่ได้ยุโยงปลุกปั่น
และไปสู้รบกับใครทั้งกับรัฐบาลเอง
รวมถึงคอสชด้วยพร้อมวอนขอให้สื่อมวลชน
สำนักนั้นนำเสนอข่าวในข้อเท็จจริง
ซึ่งวัดและศิษยานุสิตขอมีโอกาสชี้แจง
สื่อต่างซึ่งการตัดสัญญาณโทรศัพท์ในครั้งนี้
ทางวัดอ้างว่าเจ้าหน้าที่รัฐนั้นทำเกินกว่าเหตุ
และเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนครับ
คุณผู้ชมครับการออกหมายเรียกพระสงฆ์สิบสี่รูป
จนถึงขณะนี้พบว่ามีเพียงพระมหานพรปุญญชโย
ซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้มนวยการสำนักสื่อสารองค์กร

คงเหลือพระพิสุอีกสิบสามรูป
ซึ่งหนึ่งในนั้นมีพระธรรมชโยรวมอยู่ด้วย

ทั้งหมดนี้นั้นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับ
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี